พาคุณผู้ชมไปทานขนมนางเล็ด

ภาคเหนือเรียกข้าวแตนนะคะดิฉันดิฉันชอบมากเลยนะคะ
ปกติแล้วจะเป็นโรยหน้าด้วยน้ำตาลเคี่ยวจะเป็นลักษณะของขนมหวาน

มีการนำสมุนไพรเข้ามาปรับปรุงเป็นหนึ่งในสูตรนางเล็ดสมุนไพรค่ะครับ
ชาวบ้านในชุมชนนาคประเวศนะคะในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
เขาทำขนมนางเล็ดสมุนไพรหรือว่าข้าวแตนนะคะในภาษาเหนือนะคะ
จริงขนมชนิดนี้ประยุกต์ได้เยอะนะ
ทั้งน้ำที่ราดแล้วก็ตัวของข้าวแตนเอง
ลักษณะถ้าเป็นของขาวก็เป็น ข้าวตัง หน้าตั้งเทียบ ก็ คือ

ซึ่งคุณกัญญนัทนครแก้วนะคะเป็นประธานของกลุ่มบอกว่า
ขนมข้าวแตนของที่นี่นะคะ
เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ก่อนจะคิดค้นด้วยการนำสมุนไพรพื้นบ้าน
เป็นวัตถุดิบในการทำขนมเพิ่มเติม
ทำให้กลายเป็นขนมของคนรักสุขภาพ

โดยสมุนไพรที่นำไปทำก็คือแตงโมให้รสหวาน
มีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็หัวใจประพังโหม
ใช้แทนผงฟูมีงาดำด้วยมีกะทิแล้วก็มีใบเตย
บางทีเขาเรียกข้าวแต่นน้ำแตงโมไง
ใช่สูตรสุโขทัย นะคะที่ทำให้ขนมนางเล็ดเต็มไป หวาน
ด้วยคุณประโยชน์ของสมุนไพรแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ
บางที่อาจจะใช้น้ำตาลเฉยเคี่ยว
แต่ว่านี่เขาใช้น้ำแตงโมแล้วก็ใส่งาใส่กะทิใส่ใบเตยลงไป
นอกจากน้ำแล้วนะตัวที่เป็นมันเป็นข้าวนะ
เขายังใส่ยังผสมยังอะไรได้อีกนะ

ที่เป็นใบเตยบางที่เป็นออกช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้

แตนสมุนไพรยังได้รับการสนับสนุนเงินทุน
จากเทศบาลนครขอนแก่นในการจัดตั้งกองทุน
ส่งเสริมให้คนในชุมชนนำผลิตภัณฑ์ของชุมชนท้องถิ่นออกจำหน่าย
สร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนนะคะ
ซึ่งนางและสมุนไพรของที่นี่มีทั้งโรยหน้าด้วยน้ำตาล
แล้วก็แบบธรรมดาถุงละไม่แพงยี่สิบบาทเองนะคะ
ใครที่สนใจอุดหนุนกันได้ที่ชุมชนนะครับ
ประเวศเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
ดิฉันพูดจริงชอบมาก
ในรถจะมีกล่องแล้วก็เอาขนมนางเล็ดใส่ไว้ในนั้น
เวลารถติดกิน กินไว้เวลาหิวนะ